สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะได้ประกาศรายชื่อนักเตะ ยี่สิบสาม คนค่ะ
ที่จะลงแข่งขันศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนะคะ
นัดที่ ห้า ที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติออสเตรเลีย
ปรากฏว่าไม่มีรายชื่อของธนาชนะบุตรที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บค่ะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทย ยี่สิบสาม คนสุดท้าย
ลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ออกมาแล้วค่ะ
โดยมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากเกมที่พบกับอีรักษ์ในเดือนที่ผ่านมา สอง คน
คนแรกนั่นก็คือชาริล ชัปปุยนะคะซึ่งมาแทนที่ของธนาชนะบุตรที่หายจากอาการบาดเจ็บไม่ทัน
แล้วก็ต้องรอลุ้นต่อนะคะว่าจะหายทันในการแข่งขันในศึกชิงแชมป์อาเซียน
ระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้หรือไม่ด้วย
ส่วนอีกคนนะคะก็คือนัตตพลมาลาพันธ์ซึ่งมาแทนที่ของนฤบดินทร์วีระโนดม
ที่มีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่แล้วก็ได้ขอถอนตัวไปก่อนหน้านี้
ขณะที่เจนรบสัมภาวดีแล้วก็ศิวพงศ์เจริญศิลป์
ซึ่งเป็นอีกสองคนที่ไม่มีชื่อในเกมที่พบกับออสเตรเลีย
แต่ก็ยังมีโอกาสติดทีมชุดชิงแชมป์อาเซียนค่ะ
ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
บอกว่าขณะนี้ทุกคนมีความฟิตเต็มร้อยซึ่งก็หวังเก็บชัยชนะทุกเกมนับจากนี้
เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทุกคนนะครับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแล้วก็ฟิตร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามั่นใจในเรื่องของความฟิต
ซึ่งเราห่วงเพราะว่าหลีกของเราได้ปิดไปก่อน
แล้วก็เด็กทุกคนก็ถูกปล่อยกลับไปพักผ่อน
ฉะนั้นการมาซ้อมครั้งนี้ก็ทำให้เรามั่นใจในเรื่องของสมรรถภาพร่างกายนะครับ
แล้วก็แท็กติกวิธีการเล่นตอนนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ
ฉะนั้นเราสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่งานง่ายนะครับ
เพราะเราเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งนะครับ
เราก็ต้องการที่จะต่อกรกับเขาให้สนุก เก้าสิบ นาที
เราไม่อยากเห็นทีมชาติไทยเราแผ่วช่วงท้าย
ฉะนั้นเราเชื่อว่าเกมวันที่ สิบห้า เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่สนุกและก็มันแน่นอนนะครับ สำหรับทีมชาติไทยนะคะจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในคืนนี้ก่อนที่ในวันพรุ่งนี้จะลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในเวลา สิบหกนาฬิกาเพื่อเตรียมตัวพบกับทีมชาติออสเตรเลียในวันอังคารที่ สิบห้า พฤศจิกายนเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ